อยู่วิทยาก็คือนายจามรุชาติที่ประสบอุบัติเหตุรถชนจนเสียชีวิตนะฮะ
ซึ่งแน่นอนครับสังคมก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมถึงมาเสียชีวิตวันใกล้ที่จะไป สอบประคำเพิ่มเติม
กับคณะกรรมธิการของสภาพผู้แทนราชดรอะไรแบบนี้
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านครอบครัวของจารุชาติเขาสงสัยอย่างหนึ่ง
มีชายต้องสงสัยโทรไปหาพ่อเลี้ยงของจารุชาติประมาณตีสองตี
ซึ่งใกล้เคียงกับเวลาที่ลูกชายเขาประสบเหตุ
เหมือนกับว่าจะมีการฝากเข้าของของลูกชายเขาไว้กับพยาบาล
สงสัยว่าทำไมเก็บข้าวของลูกเขาเร็วขนาดนั้น
แล้วเวลาใกล้เคียงกันกับเวลาที่จะมีการประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต
อันนี้เป็นสิ่งที่พ่อเลี้ยงสงสัย

สงสัยมากว่าชายคนนั้นเป็นใครแล้วโทรมาหาเขาได้อย่างไรนะฮะ
มาดูเนี่ยฮะคุณผู้ชมอันนี้มันคือภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
นี่เห็นไหมไปดูไปดูคลิปเสียงช่วงนี้หน่อยนะฮะ
ภาพนี้เป็นภาพของคุณแม่ที่เขาไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของจารุชาติ
ในจุดที่ประสบเหตุรถชนแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
แม่ของจารุชาติมาสทองพยานปากสำคัญที่ทำให้คดีนี้มันพลิกเลยคุณผู้ชมนะ
เรื่องของการขับรถชนตำรวจของบอสอยู่วิทยานี่แหละครับ
ก็ไปทำพิธีเรียกโดยวิญญาณของลูกชายให้กลับบ้าน
หลังจากที่ประสบเหตุเสียชีวิตตั้งแต่วันที่สามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมา
ริมถนนถนนห้วยแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ก็ทำพิธีการเชิงโดยวิญญาณนะ
โดยครอบครัวของนายจรุชาติเดินทางมาจากอำเภอพานที่เชียงบราย
นิมนต์พระสงฆ์มาสี่รูปนะมีเครื่องเส้นไหว้ประกอบไปด้วยสตวงสี่ชุด
ข้าวตอกดอกไม้ตวงตุ๊กตาผู้ชายหนึ่งตัว
ปูนปั้นไก่หนึ่งคู่แล้วก็ต้นเงินต้นทอง
โดยญาติญาติช่วยกันเททรายลงบนพื้น
แล้วก็จุดเทียนตามอายุของผู้ตายคือสี่สิบดวงนะฮะ
พร้อมกับสวดพิธีเขาเรียกว่าเป็นการสวดถอนกำตายโหงตายพราย
นะก็มีตุ๊กตาผู้ชายเป็นตัวแทนของผู้ตาย
หลังจากนั้นแม่ก็มีการตักดินตรงใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
เพื่อเป็นการเรียกดวงวิญญาณให้จรุชาตินั้นกลับบ้านนะครับ
อันนี้ก็เป็นที่แม่เขาทำนะฮะ
แม่ของจารุชาติบอกกับทีมข่าวว่า
ที่ตัวเองมาเชิญดวงวิญญาณของลูกเนี่ย
ต้องการให้วิญญาณของลูกกลับบ้าน
ไม่อยากให้กลายเป็นวิญญาณผีตายหงเร่ร่อนริมถนน
ซึ่งเป็นความเชื่อตามวิถีของชาวบ้าน
ขณะที่เรื่องของคดีตัวเองไม่ติดใจเอาความอะไร
เพราะว่ามาเห็นที่เกิดเหตุแล้วมันมีรอยขีดลากไป
ก็น่าจะเชื่อได้ว่าเป็นอุบัติเหตุจริง
ส่วนการให้ความช่วยเหลือของในจ้างของลูกชาย
นั้นยังไม่ได้มีการติดต่อมาแล้วก็ไม่ทราบว่านายจ้างเนี่ยคือใคร
รวมไปถึงครอบครัวของลูกชายของตนเองด้วยที่เป็นพยานเนี่ย
ตอนนี้ก็ยังเชื่อว่าไม่มีใครมาให้เงินที่เหมือนกับว่าเป็นว่าจ้างในจรุชาติอะไรแบบนี้
เพราะว่าขนาดงานศพเองแม่ยังต้องไปกู้ยืมเงินมาเลย
ถ้ามีคนมาจ้างให้มันให้มันกลายเป็นเหตุการณ์นี้มาก็ต้องมีเงินสิอะไรแบบนี้
ก็ลำบากอยู่เหมือนแต่น้องก็ไปหาแล้วมันจะกลับบ้านยาย
น่ะลำบาก
ถ้าว่าเออได้เงินตีอันเป็นพยานนี่
สี่ห้าแสนเป็นลาดอยู่นั่นก็คึกคืน
งานศพก็ยังจัดตามนี้ ก็นั่นน่ะเออ

จัดงานศพนี่นะ จัดงานศพก็ยังจัดเป็นหนี้ก็ยังจัด

แม่บอกโอ้ไม่ได้กำเงินหมื่นเงินแสนนะกะ

ขณะที่พ่อเลี้ยงของจารุชาติเองบอกกับทีมข่าวว่า
ตัวเองเนี่ยไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตหรอกนะ

มีคนคนหนึ่งโทรศัพท์ไปหาตัวเขาและภรรยาช่วงประมาณตีสองตี
ซึ่งมันใกล้เคียงกับช่วงที่ลูกชายเขาเสียชีวิต
แล้วก็นำข้าวของของลูกชายเป็นข้าวของเครื่องใช้เนี่ย
ฝากไว้กับพยาบาลเพื่อคืนให้กับครอบครัวที่บ้าน
ซึ่งไม่ทราบเลยว่าคนที่โทรมาเป็นใคร
แล้วทำไมคนคนนั้นไปเก็บข้าวของเครื่องใช้ของลูกเขาได้เร็วขนาดนั้น
ทั้งที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านาที
ตีสองโทรมาแล้วเอาของไปฝากแล้ว

ต้องเตรียมข้าวของเก็บข้าวของแบบนี้มันก็สงสัยได้เหมือนกันนะฮะ

แต่แน่นอนทุกคนยังมีคำถามอยู่
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าไปดูกล้องวงจรปิด
ช่วงที่เกิดอุบัติเหตุประสบเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
ระหว่างจารุชาติกับสมชายคุณผู้ชมจะเห็นนะคะเดี๋ยวมาด้วยกัน

ส่วนจรุชาติอยู่ตรงนั้นสีแดง
ทีนี้สองคนเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าย้อนไทม์ไลน์
กลับไปดูกล้องวงจรปิดก่อนหน้านี้ค่ะ
เราจะพบว่าทั้งสองคนจริงไปนั่งดื่มกินกันก่อน
ที่ร้านอาหารแถวร้านพืชสวนโลกที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะ

ไปคุยกับร้านเจ้าของร้านนะคะ
เจ้าของร้านซูมินตราอยู่ทางด้านหน้าพืชสวนโลก
เจ้าของร้านยอมรับกับทีมข่าวว่า
วันเกิดเหตุทั้งสองคนเนี่ยมานั่งดื่มเบียร์ที่ร้านของตัวเองจริง
คือโดยตัวของนายจรุชาติเข้ามาที่ร้านเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที
สั่งเบียร์ไปสองขวดแล้วก็นั่งดื่มบริเวณในร้านนะคะ
โต๊ะหน้าสุดฝั่งขวาโต๊ะหน้าสุดฝั่งขวา
ขณะที่นายสุชาตินะคะเข้ามาที่ร้านในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ห้าทุ่มครึ่ง
สั่งเบียร์ไปหนึ่งขวดแต่ นั่งอยู่ด้านหน้าของร้านนะ
หลังจากนั้นเวลาใกล้เที่ยงคืนซึ่งเป็นเวลาปิดร้าน
นายจรุชาติ ย้ายค่ะย้ายออกมานั่งที่โต๊ะหน้าร้าน

ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าตลอดระยะเวลาที่อยู่หน้าร้าน
อยู่ในร้านนะคะทั้งคู่ไม่ได้พูดคุยกัน
ไม่ได้รู้จักกันแต่น่าจะมาเจอกันตอนที่นั่งอยู่หน้าร้านนั่นแหละ

เจ้าของร้านเองก็เพิ่งรู้จากตำรวจว่าทั้งคู่ได้ยืนพูดคุยกันที่หน้าร้าน
ก่อนที่จะขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปด้วยกันช่วงตีหนึ่ง
ก็คือเขาไม่รู้อะนะรู้จากตำรวจทั้งนั้นเลย
ก็ตกใจอยู่ พอเห็นตำรวจเข้ามาเนอะ
เพิ่งเคยมาครั้งแรกด้วย มาครั้งแรกเลยคนที่ตายนะ แต่คนที่เจ็บนี่คือมานี่เกือบ
คุณผู้ชมหลังจากที่ทั้งคู่ออกมาจากร้านนะคะ
แล้วขี่จักรยานยนต์มาด้วยกันก่อนเข้าถนนเรียบคลองชนรับประทาน
โดยภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมเราไปตรวจสอบนะคะ
สามารถจับภาพได้เริ่มตั้งแต่เวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบแปดนาทีสามสิบหกวินาที
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่ารถจักรยานยนต์ของนายจรุชาติ
แล้วก็นายสมชายขี่ตามกันมาบนถนนเรียบคลองชนและประธาน
แล้วมาติดไฟแดงที่แยกตลาดต้นพยอมพอไฟเขียวก็ขี่ตามกันไป
แล้วก็เลี้ยวขวาที่แยกประตูเกษตร จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนนิมานเหมินด้วยกัน
แล้วก็ขี่ตามตามกันไปบนถนนนิมมานเหมิน จนกระทั่งเวลาหนึ่งนาฬิกาสี่สิบสามนาที
รถมอเตอร์ไซค์ของทั้งคู่จอดติดสัญญาณไฟแดงคู่กันที่แยกรินคำ
จนกระทั่งเวลาหนึ่งนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีห้าสิบสองวินาที รถจักรยานยนต์ของทั้งคู่
เลี้ยวขวาไปตามถนนห้วยแก้วจากนั้นเมื่อวิ่งไปได้สักประมาณห้าร้อยเมตรเนี่ยจังหวะ
กล้องวงจรปิดจับได้เมื่อสักครู่นะคะรถมอเตอร์ไซค์ทั้งคู่ล้มลง
ล้มลงนะคะแล้วรถนายสมชายเนี่ยไปอยู่ถลายไปชนกับเกาะกลางถนน
ส่วนรถนายจรุชาติเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยจังหวะนี้แหละค่ะ
ตีหนึ่งสี่สิบสี่นาทีห้าสิบสองวินาทีเป็นช่วงที่ทั้งคู่ประสบอุบัติเหตุ
แล้วสุดท้ายจารุชาติก็เสียชีวิตนะคะ อืมเราก็ไล่กล้องวงจรปิดให้ดูแบบนี้
เพราะพยายามหาคำตอบให้ว่าจริงแล้วเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุจริงหรือเปล่า
มันเป็นอุบัติเหตุจริงหรือเปล่าแล้วทำไมคือมันเกิดอุบัติเหตุช่วงที่
อย่างที่คุณบอกไปที่จะมีการสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
เวลามันไล่เรียกกันพุธนี้แล้วนะวันที่ห้าสิงหาคม
แต่ก็มาประสบเหตุซะก่อน เดี๋ยวดูความคืบหน้าถ้ามีก็รายงานให้ทราบกันนะคะ